เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูข่าวแรกนี้นะฮะ
เพราะว่าเหลืออีกห้าวันเท่านั้นนะครับ
สำหรับการเข้าชมพระเมรุมาตร
และนิทัศกาลการพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพนะครับ
เพราะว่าเปิดให้ประชาชนสามารถเดินทางเข้าไปชมได้
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ก็เริ่มตั้งแต่หกนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน

ช่วงนี้เรานำเสนอเพราะว่าเป็นช่วงเหลือเวลา
อีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับที่ประชาชน
จะได้เข้าไปชมงานศิลปกรรมที่สำคัญที่สุดของชาติครับ
โดยบรรยากาศการเปิดให้ประชาชนเข้าชมพระเมรุมาตร
นิทัศกาลพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
จำนวนผู้เข้าชมมียอดเกือบสามล้านห้าแสนคนแล้วนะครับ
ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เปิดให้เข้าชม
เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
สำหรับในวันที่ สามสิบ และวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ
กรมศิลปากรจะจัดแสดงโขนเรื่องรามเกียรชุดพิเศษ
หน้าพระที่นั่งทรงธรรมตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
และภายหลังการปิดให้เข้าชมพระเมรุมาตร
วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
จะมีการบรื้อถอนอาคารบางส่วนไปจัดแสดง
ณพิพิธภัณฑ์ในพื้นที่คลองห้าจังหวัดปฐุมธานี
ส่วนงานศิลปกรรมหลักของพระเมรุมาตร
จะนำไปเก็บไว้ที่สำนักช่างสิบหมู่จังหวัดนครปฐมนะครับ

จะเก็บไว้ที่อุทยานประวัติศาสตร์
จังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ
หลายท่านที่ได้เข้าไปชมนิทัศกาลพระเมรุมาต

แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หลวงรัชกาลที่เก้าเป็นล้นพ้นด้วยนะครับ

หลายพื้นที่ก็มีการจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปี
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ
ย้ำว่าการเข้าชมพระเมรุมาตร

และการเข้าชมก็ยังเปิดเวลาเดิมนะครับ
อาสาสำหรับผู้ที่เข้าชมพระเมรุมาตร

ประชาชนเดินทางไปเข้าชมจำนวนมากนะครับ